ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งนะ
เธอก็เลยโพสต์เพื่อเตือนภัยสังคมด้วยนะครับ

เพราะว่าเธอไปใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีสุขุมวิทย์
แบบเดินมาชิดเลยอะนะสุดท้ายแล้วเนี่ย
พอชายคนนี้แยกไปมีคนมาทักนะครับอ่า
ตอนที่ผู้ชายคนนี้มาใกล้เนี่ยนะเธอบอกว่าใกล้แบบว่าลมหายใจอยู่ข้าง
คือทั้งที่ใส่หูฟังฟังเพลงนะแต่แบบรู้สึกลมหายใจอยู่ข้าง
หันไปดูผู้ชายคนหนึ่งอยู่ใกล้มากใกล้แบบว่าโอ้โหพื้นที่ก็เยอะแยะ
ไม่ได้แออัดมาใกล้อะไรขนาดนี้ตอนนั้นกลัวมาก
หลังจากถึงสถานีปลายทางก็แยกไปนะครับ
มีป้าคนหนึ่งวิ่งมาบอกบอกหนูมีคราบเหมือนกับมีฟองนมติดอยู่ตรงก้นนะคะ
เธอก็แปลกใจตั้งแต่ก่อนออกจากบ้านไม่ได้ไปนั่งที่ไหนเลยนะเดินอย่างเดียว
อะไรทีแรกคิดว่าขี้นกหรือเปล่าหรือว่าใครทำกาแฟกระเด็นใส่
ก็เอามือลองไปจับจับปาดปาดดูนะครับ แล้วเอาขึ้นมาดมอันนี้เธอบอกนะ
ปรากฏว่าพอสัมผัสแล้วก็ได้กลิ่นเนี่ยมันไม่ใช่ฮะณจุดนั้นภาพของไอ้ผู้ชายคนนั้น

ในใจอยากร้องไห้เลยไม่อยากจะคิดว่ามันใช่ไหม
สุดท้ายแล้วใช่จริงฮะมันเป็นคราบอสุจิครับ

โอ้โห วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปสอบถามนะครับอ่า
ผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบนะฮะเธอบอกว่าพอดมกลิ่นสิ่งที่ติดกระโปรง
มั่นใจว่าผู้ชายโรคจิตคนนี้ต้องมาสำเร็จความไข้ใส่ทางด้านหลังของเธอ
ก็ไปห้องน้ำไปเช็ดล้างทำความสะอาดแล้วก็โพสต์เรื่องนี้เพื่อเตือนภัย
เมื่อเพื่อนเห็นข่าวแล้วก็เอาข่าวเก่ามาให้ดู
พบว่าเออมันมีคนเคยเจอแบบนี้เยอะนะครับ
ก็เลยอยากจะให้ทางรถไฟใต้ดินไปตามรูปของคนก่อเหตุ
เพราะถ้าไปดูกล้องวงจรปิดน่าจะเจอ จะได้เอามาเตือนภัยกันแล้วก็ดำเนินคดีทางกฎหมายด้วย
ตอนแรกในหัวเราเราก็คิดว่าอาจจะเป็นแบบอะไรนิดหน่อย
เล็กอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรเราก็เอามือปาดเราก็ดม
มันกลิ่นมันแบบไม่ใช่อะ texture ก็ไม่ใช่ละ แล้ว

คือรีบวิ่งไปห้องน้ำเพื่อไปล้างมือ
เราก็เอาน้ำเช็ด
ไม่อยากคิดว่ามันเป็นอย่างนั้น

อะไรเกิดอะไรขึ้นเราก็โพสต์ในเฟซ
แล้วก็แบบเตือนทุกคนว่าแบบมันมีเหตุการณ์แบบนี้จริง
มันมีคนที่ทำอะไรแบบนี้มันโรคจิตอะ
ที่สงสัยก็คือว่ามือเขาอยู่ในกระเป๋าตลอดเวลา

แล้วมือนึงทำเนียนแบบคุยมือถือตลอดเวลา
วันนี้ไม่เจอนะวันนี้ไม่เจอแต่ว่าก็กลัว
ทุกเช้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ต้องเดินทางไปทางออกเดิม
เราก็กลัวมันก็มีภาพที่เราเห็นติดอยู่ในหัว
น้องเขาก็เลยไปแจ้งความที่สอนอลุมพินี

เพื่อจะได้เป็นหลักฐานไปขอดูกล้องวงจรปิด
ก็ให้ความร่วมมือนะในการให้ดูกล้องวงจรปิด

ไม่น่าเชื่อจะเป็นคนโรคจิตมาทำอะไรแบบนี้
แต่งตัวดูดีไม่ไม่น่าจะเป็นโรคจิต
แล้วมาดักรอตั้งแต่เธอมาถึงสถานีสุขุมวิท

พอเจอเหยื่อปุ๊บเดินตามไล่ตาม
เห็นลงบันไดเลื่อนก็ตามตามตามตามจนเกิดเหตุขึ้น
โอ้โหแล้วเธอต้องขึ้นลงที่นี่ตลอด
เป็นเส้นทางประจำเธอบอกเธอกลัวเลยนะ